ทีนี้ค่ะมาดูสองผู้ต้องหาในคดีนี้ที่อยู่ระหว่างการประกันตัว
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวกับตำรวจทุกๆห้าวัน
ก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะคะ
ไม่ใช่โยคีแล้วนะคะเพราะว่าเขาศึกเรียบร้อยแล้ว

พี่อุ๋ยคือต้องถามผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนา

ใช้คำว่าศึกได้ปกติใช่ไหม

คือศึกเรียบร้อยแต่ก็ศึกกันแบบเงียบอะไรแบบนี้
นักข่าวของเราบอกว่าก็มีชีที่อยู่ในสำนักสงฆ

ศึกเรียบร้อยแล้วเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปแบบเงียบเลยนะ เงียบค่ะแต่เขาก็บอกว่ามันก็ครบกำหนด
ตามที่เขาบอกเอาไว้ละสิบห้าวันในปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ในโรเบิร์ต
ภัยบูลตรีกาญจนานันต์ก็เป็นสองผู้ต้องหานะคะ
อยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วเขาก็ไปบวชเป็นโยคีนะคะ
ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งราชบุรี
ก็สาขาของวัดท่าไม้นี่แหละตั้งแต่สิบหกมีนาคม

เขาบอกว่าครบแล้วตามที่ตั้งใจเอาไว้สิบห้าวัน
แต่ก็ต้องไปรายงานตัวกับตำรวจทุกห้าวัน
หมายความว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปรายงานตัวอีกทีสองเมษายนนะคะ
ทีมข่าวของเราจริงๆแล้วก็เกาะติดอยู่ที่นั่นล่ะค่ะ
โมงเนี่ยทีมข่าวของเราได้รับการยืนยันจากแม่ชี

ทำพิธีกันตั้งแต่เก้าโมงแล้วต่อหน้าพระพุทธรูปอะนะคะ

ก็มีพระสงฆ์อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมเป็นผู้ทำพิธีให้

คันนี้แล้วก็ออกไปครับ
ก็ตามออกไป อ่า สักประมาณสิบเอ็ดโมงได้นะคะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสถานปฏิบัติธรรมนะคะ

ว่าทั้งคู่ไปวัดท่าไม้สมุทรสาคร
ไปกราบพระอาจารย์อุเทนค่ะ
อย่างที่บอกไว้ว่าสองคนนี้จะต้องไป
ที่สพเมืองนนทบุรีไปรายงานตัวกันอีกครั้ง
ตามกำหนดก็คือสองเมษายนนะคะ

ในส่วนของคดีก็อย่างที่เรารายงานมาโดยตลอด
ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่ม
ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเป็นผู้ต้องหาเพิ่มอีกหรือเปล่าค่ะ
เห็นคุณแม่พนิดาเคยบอกเอาไว้ไม่ใช่เหรอ
บอกว่าถ้าปอเขาเคยบอกกับแม่ว่าถ้าเขา
ศึกมาจากบวชโยคีพรามเมื่อไหร่เนี่ย

ใช่ค่ะคุณแม่บอกว่าปอสัญญากับแม่
แล้วแม่ก็เชื่อปอว่าพอศึกออกมาเรียบร้อย
เขาจะมาสารภาพความจริงทุกอย่าง

ยังไงฝากคุณแม่บอกกันหน่อยกันแล้วกันนะ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าความจริงบนเรือเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

นี่ฮะให้คุณแม่เป็นความหวังของหมู่บ้านได้ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่บอกเชื่อใจปอแบบร้อย

นี่แล้วหลวงพ่อที่เป็นจ้าวาดวัดท่าไม้

บอกว่าระหว่างบวชชีพรามนี่แหละบวชโยคีพรามนี่แหละ
เผื่อเขาจะบอกความจริงกับอัตมา
แต่เขาก็ปิดวาจาระหว่างบวชไงคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าได้บอกอะไรกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม